ว่าสิ่งที่หลายฝ่ายกังวลก็คือเรื่องของสว
ล่าสุดสวคุณวัญชัยออกมาพูดแล้ว

จริงบอกว่าพร้อมหนุนนายกเสียงข้างมาก
แต่บอกว่าก้าวไกลแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ย
แม่อาจจะไม่ได้เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลก็ได้
พร้อมแนะนำบอกว่าเป็นฝ่ายค้านดีกว่าน่าจะแข็งแรงกว่า
อ่าพูดอย่างนี้แล้วจะยังไงกันต่อ
นะครับคุณวัญชัยสอนสิรินะฮะสวกล่าวถึงจุดยืนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
จุดยืนของตัวเองไม่เปลี่ยน
ใครรวบรวมเสียงข้างมากได้ก็พร้อมแหละที่จะหนุน
ตามความต้องการของประชาชนซึ่งเป็นก็จุดยืนตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้
ไม่ว่าจะเป็นพักเก่าไกลเพื่อไทยหรือภูมิใจไทย
ที่จะตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากได้ก็ตาม
ทำให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไปได้
แต่ขนาดนี้อันนี้คุณวัญชัยพูดนะ
ก้าวไกลแม้จะได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบสองแต่มันยังไม่ถึงสองร้อยห้าสิบเอ็ดนะฮะ
เสียงตอนนี้เนี่ยถึงแม้จะได้เสียงข้างมากแล้วเนี่ย
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้เสมอไป
เขารวมได้สามร้อยสิบเสียงไปแล้วนะครับ
เขาบอกว่าอันนี้คุณวันชัยพูดว่าเขายกตัวอย่างเหมือนเพื่อไทยครั้งที่แล้วได้คะแนนเสียงมาอันดับหนึ่งแต่ก็ไม่สามารถเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ ขณะเดียวกันจากการให้สัมภาษณ์ของเพื่อไทยและพรรคอื่นๆที่ให้เกียรติก้าวไกลในการประสานงานกับพรรคแล้วก็จัดตั้งเสียงในการแกนนำรัฐบาลก่อนเนี่ยแต่ส่วน
ตัวมองว่าถ้าก้าวไกลทำงานเป็นฝ่ายค้านจะทำให้การเมืองในสภา
เข้มแข็งและเหมาะสมมากยิ่งขึ้น

ก็สนับสนุนคนนั้นตามความต้องการของประชาชน อันนี้เป็นจุดยืนมาตั้งแต่ต้น ใครรวมเสียงข้างมากได้ ผมสนับสนุนคนนั้น เพราะใครที่รวมเสียงข้างมากได้
ก็จะทำให้รัฐบาลเดินต่อไปได้
คราวที่แล้วพรรคฝ่ายค้านนี่มีถึงสองร้อยกว่าเสียง
คราวนี้เนี่ยก้าวไกลเนี่ยจากบทบาทที่ทำงานมา
ตลอดระยะเวลาสี่ปี
และความที่ได้รับการสนับสนุนจากคนหนุ่มสาว
ในสถานการณ์อย่างนี้

ถ้าเขาเป็นฝ่ายตรวจสอบฝ่ายค้าน
ถือว่าเป็นฝ่ายตรวจสอบที่เข้ม
ถ้าได้มาศึกษาบทบาทการทำงานในส

ตรวจสอบ ผมว่าจะทำให้การเมืองในสภาเนี่ยเกิดความเข้มแข็งเหมาะสมยิ่งขึ้น

เราขอเชิญชวนคุณผู้ชมแล้วกันมาช่วยกันผลักดันเรื่องนี้
ร่วมกันส่งเสียงจากประชาชนดังไปให้ถึงเสียงสวแล้วกันเปิดโหวตนะ
ท่านใดคุณผู้ชมอยากจะร่วมโหวตเข้าไปเลยคุณเห็นด้วยหรือไม่
ที่สวควรจะเคารพเสียงของประชาชนในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ตามเสียงข้างมากของสสเราเปิดโหวตแล้วนะฮะตั้งตั้งแต่หลังเลือกตั้งแล้ว
คุณผู้ชมก็สแกนคิวาโค้ดที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลย
เราจะรับการโหวตถึงวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้
โดยเครือข่ายนักวิชาการเสียงประชาชนจากสิบสถาบันร่วมกันกับสื่อมวลชนสี่สำนัก
แล้วเรามาดูกันว่าเสียงของประชาชนที่เลือกตั้งไปแล้ว
แล้วก็เสียงอันนี้ที่เราเปิดโหวตจากอันนี้นะฮะที่เราจะส่งไปถึงสวเนี่ย
มันจะเป็นอย่างไรแล้วสวเขาจะเคารพเสียงข้างมากของประชาชนหรือไม่อย่างไรในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ